ไปถ่ายแบบนูดที่เกาะร้าง

เกาะอื่นก่อนแล้ว เกาะนั้นคนเยอะเขาเลย ย้ายไปเกาะร้าง ใช่ ก็เลย
ก็แก้ผ้าซะขมดขมาดเนี้ย
ไอ้ขนุขนาด นี้ อะอะอะ อะ อะอะ ขนาด นี้
พูดไม่ได้เลย เห็นไหม แก้ผ้าซะขนาด นี้

ศาลเอ่อเกาะล้างเนี่ยมีศาลพระภูมิอยู่ อ่า
ถ่ายไป ตา กล้องตากล้องอันนี้อุ้ยขา ยาวเนาะ

ก็ดีแหละคือทำให้ดูขายาวดีมาก ถ่ายไปถ่ายไป ตากล้องโดนไปพัดเรือบาด แล้วก็ช่างแต่ง หน้า ตากล้อง ตากล้อง อันนี้ยังไม่โดนเพราะอันนี้ แต่ อืม ใครโดน ไฟซัดเรือบาทใครใครโดน อ๋อ
อย่างอื่นบาทอยู่ พอตักพอเสร็จแล้วก็นี่
ช่างแต่งหน้าเห็นผู้หญิงแต่งชุดขาวมาเดิน ใช่แบบมันมีอาถรรพ์ อ่ามายืนดู

เห็นว่าที่ปิดปิดปิดน้องน้อยเขาอยู่

ซึ่งจริง ๆ แล้วคนเราไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็ตาม
ไม่ควรทำลายสิ่งที่เป็นทรัพยากรการท่องเที่ยว
สมควรที่จะเอาปะการังออกเป็นอย่างยิ่ง

เขาพูดเองเขาบอก เลย ว่า โอ้my god
เขาบอกเป็นเพราะว่าเขาไปเด็ดปะการังมาหรือเปล่า

และสุดท้ายเขาเอาปากการังกลับบ้านไปด้วย

มาเพราะว่าไม่งั้นจะ มืดใช่ เขาไม่ อยากอยู่ตอนค่ำ
กลัวจะโดนกุ๊กกุ๊กกูหรอก
เจอวิญญาณประทวงปะการังเขาบอกวันนี้
ใช่คือ กำปั้นเขาพูดเอง อืม
ว่าเป็นเพราะเข้าปากการังมาด้วยหรือเปล่า

เนื่องจากว่าพอขึ้นไปปั๊บก็เจอศาลทันที
แนะนำให้กำปั้นไปหาอาจารย์เอ่ออะไรนะปา

หมอปลา หมออะไร หมอปลานี่ไงหมอปลานี่ไง

จริงๆแต่พี่ไม่ได้เจอคันนี้ลูกน้องเจอ
พี่บินไปวันรุ่งขึ้นแต่พวกกองถ่ายเขาไปก่อน

เสร็จแล้วก็ปรากฏว่ากลางคืนเนี่ย
ตอนเช้าตื่นมาเขาถามว่า

เดี๋ยวแม่ม้าโบตึงสุด

พอรุ่งเช้าพอเราจะถ่ายนะคะ

กำปั้นกลับมาแล้วไม่เหลือ

เอาของฉัน คืน มา เออ แก ทำ

สองคนนี้มุ่งเป้าอยู่ที่อยู่หลังปะการังนะ
มีผีไหมเกิดอาถรรพ์จริงไหม

ใจอย่างเดียวกับสิ่งที่อยู่หลังปะการัง มันเหมาะ

มันเหมาะมันเหมาะไหมอาจารย์ที่เอาปะการังไปปิดไอ้เนี่ย

ฉันเคยถ่ายทำมามากกว่านี้แล้ว

มืออย่างเดียว ดูไทยรัฐทีวี